คุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องของความเชื่อที่เชื่อกันเยอะมากก็คือเรื่องของพญานาคใช่ไหม

ทีนี้จะพาไปดูเรื่องความเชื่อความลี้ลับกันหน่อย
มีหญิงสาวคนหนึ่งเธอเคยฝันเห็นสถานที่แห่งนี้
และเธอก็เชื่อว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญแน่นอนค่ะ
ดูขนลุกเหมือนกันนะคุณเนาะ
พร้อมกับข้อความบอกว่าก่อนจะได้มาที่นี่เนี่ยพี่สาวบังเอิญฝันเห็นสถานที่แห่งนี้
แต่ไม่รู้เหมือนกันว่านี่คือที่ไหนในฝันตอนนั้นไม่รู้เลยนะ

ตัวเองก็เห็นผู้หญิงไปหาตอนกลางคืนด้วย

แล้วแฟนพี่สาวฝันเห็นผู้หญิงด้วย
พอบังเอิญมีโอกาสได้มาสถานที่แห่งนี้
มาเจอองค์ย่าที่เป็นผู้หญิง

ก็ถามเฉยว่าที่นี่มันดูโล่งมีห้องน้ำไหม
แต่อย่างนี้พอมาสถานที่แห่งนี้มาเจอกับองค์ย่าที่เป็นผู้หญิงขึ้นมา
เธอบอกเฮ้ยอะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้นน่ะ
ย่าที่เธอเห็นน่ะตรงกับในฝันของพี่สาวเธอพอดีเลย
สีชุดนะคุณสีชุดที่ย่าใส่นะเหมือนกับที่เธอเห็นด้วยอะ
คือทั้งเธอและพี่ฝันเหมือนกันแล้วเธอก็แฮสแท็กไว้ว่า
ชัยภูมิพญานาคเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
และสถานที่แห่งนี้มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ปู่ด้วงย่าดี
ซึ่งเขาเชื่อกันว่านี่คือบ่อน้ำของพญานาคเช่นกัน
งานนี้ก็เลยมีชาวโซเชียลเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะคะจากโพสต์ของเขา
แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานที่ด้วยว่าแบบขอโทษนะคะที่นี่ที่ไหนคะ
เราฝันเห็นแบบนี้เหมือนกัน เขาให้มาหาด้วย เฮ้ย
แล้วเราก็ไม่รู้สึกว่าไม่เป็นตัวของตัวเองบ่อยมาก
นี่คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญใช่ไหมคะขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะคะ
คือเขาไปคอมเมนต์ตอบไว้แบบนี้นะคุณ แล้วคนที่เจ้าของโพสต์เขาก็ตอบบอกว่า ค่ะ
ลองตามมานะครับย่าใจดีมาก
ส่วนอีกความคิดเห็นหนึ่งก็บอกว่าสถานที่นี้ที่ไหนคะ
เราก็ฝันแบบนี้เลยขนลุกค่ะเหมือนในฝันเรามาก
มีแม่ชีเฝ้าอยู่พอเราก้มดูในบ่อมีตาแดงลอยขึ้นมา
คอมเมนต์ไปในทิศทางว่าเคยฝันแบบนี้เยอะนะ
ตอนที่เราดูคลิปนี้คุณขนลุกไหมเออแต่เอาเป็นว่าที่นี่อยู่ที่ชัยภูมิ
ถ้าใครคิดว่ามีโอกาสอยากจะไปสักการะก็ไปกันได้
แต่ก็เจ้าของเขาก็เจ้าของคลิปนี้เขาก็บอกว่าย่าจะมาให้โชค
สำหรับเขาเขามีความเชื่อแบบนั้นก็ถ้ามีโอกาสแวะเวียนไปกันได้เหมือนกัน
แต่ว่าดูแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันนะ
อาการแบบนี้เป็นเดจาวูไหมคุณเคยคิดถึงนึกถึงแล้วก็ได้มาเจอจริง
ดิฉันเคยนะไม่รู้มันมันก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่ที่นี่นะ ใช่ คนละที่ใช่ไหม ค่ะก็แปลว่ามันก็เกิดขึ้นได้แบบนี้นะ